เพราะว่าสาวน้ำตาลพิจักษณานะคะคุณ

คู่นี้ไม่ค่อยเปิดตัวอะไรมากมายเท่าไหร่

นี่แหละเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดกันไปหมาดเลย
สำหรับน้ำตาลพิจักษณานะคะ
บอกว่าดีใจมากนะคะที่หนุ่มคนสนิทอย่างไผ่พาทิศเนี่ย
รวมตัวเพื่อนมาจัดเตอร์ไพรส์ให้
มมอบของขวัญเป็นของแฮนดเมส

ตรงที่ฝ่ายชายเขาทำให้ด้วยตัวเองนะคะ
น้ำตาลก็บอกว่าปลื้มใจมากเลย

นี่ก็รีบถามไปหน่อยเรื่องงานวิวานะคุณ
น้ำตาลบอกว่ายังไม่ขอคิดเรื่องแบบนี้
เพราะว่ายังต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัวอยู่ค่ะ

เพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นมุมอะไรแบบนี้

ทุกคนจะรู้เพราะว่าตานจะเป็นคนที่แบบ

ค่อนข้างที่จะจับได้ตลอดอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยเตอร์ไพรส์ด้วยการที่เชิญไปชวนเพื่อนเรา

ของขวัญปีนี้เป็นแปลกเป็นแบบเป็นของประดิษฐ์
ซึ่งไม่เคยคิดว่าเขาจะมาทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือทำเป็นแบบเป็นกรอบรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็แบบไปทำเองซึ่งแบบไม่คิดว่า
แอบซื้อแล้วก็สวมรอยมาบอกว่าทำเองหรือเปล่า
ว่าแบบดูดีดูดีเกินไป
อย่าเพิ่งเลยค่ะนี่หนูเพิ่งแบบจะจบ
จะรับปริญญาปลายปีเดี๋ยวก่อนนะคะอยาก
อยากทำธุรกิจอยากทำอะไรให้ครอบครัวก่อนอะไรอย่างนี้
ส่วนประเด็นความรักของเพื่อนสนิท

น้ำตาลบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ให้เพื่อนรักเธอมาตอบเองดีกว่า
เพราะว่าถึงยังไงเธอก็เคารพในการตัดสินใจของเพื่อนค่ะ

แล้วก็แบบมีแค่แบบชวนไปทำกิจกรรมอะไรกันปกติ
ตานเชื่อว่าทุกคนรวมถึงตานเอง
แล้วก็ใครก็แล้วแต่ก็มีหน้าที่ให้กำลังใจซัพพอร์ต
เป็นเรื่องของเพื่อนให้เพื่อนมาตอบเองดีกว่า
ส่วนเราทำหน้าที่เพื่อนในการซัพพอร์ตให้กำลังใจเพื่อนก็จะดีกว่านะคะ